ผมผมก็จะเรียกประชุมแล้วก็คิดว่าเรารับไม่ได้หรอกครับขณะนี้

ก็ต้องไปนั่งดูก่อนครับว่าเรื่องงบประมาณด้วยนะครับ
จะขึ้นไปสูงขนาดสี่บาทหกสิบกว่าเนี่ยมันไม่ไหวหรอก

ก็คงเป็นจุดหนึ่งครับที่ต้องมีการพูดคุยกันครับ
ประชาชนทั้งประเทศรอจับตา เศรษฐาคุย กกพ ปรับลดค่าไฟ ทำได้จริงหรือแค่เพ้อฝัน
ส่งผลให้อัตราค่าไฟฟ้าในปีหน้าเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย
เมื่อรวมกับค่าไฟฟ้าพื้นฐานแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ สามจุดเจ็ดแปด สตางค์ต่อหน่วย
ทำให้ค่าไฟฟ้าที่จะมีการเรียกเก็บในผู้ใช้ไฟฟ้าทุกประเภท
เฉลี่ยรวมแล้วอยู่ที่ สี่จุดหกแปด สตางค์ต่อหน่วย
ทั้งนี้ยังไม่ได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยคาดการณ์คร่าวๆนะครับคุณผู้ชมว่า
จะเริ่มต้นเก็บเงินค่าไฟฟ้าที่เป็นหน่วยใหม่ สี่จุดหกแปด สตางค์ต่อหน่วยเนี่ย
จะเริ่มเก็บที่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยาวไปจนถึงเดือน สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะครับ
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าหลังจากที่กกพเองได้มีการมีมติออกมาเนี่ย
ประชาชนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากนะครับ
จนนายเศรษฐาทวีสินในฐานะของนายกรัฐมนตรีเองเนี่ย
ก็ได้มีการออกมาพูดนะครับว่ารับไม่ได้เป็นราคาที่สูงเกินไป
ในฐานะที่ตัวเองเนี่ยเป็นประธานของกพชด้วยเนี่ย
ราคานี้ยิ่งรับไม่ได้ มีราคาที่สูงเกินไปเยอะมาก
ส่วนการลดราคาค่าไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นมาตรการต่อเนื่องที่จะออกมาหรือไม่เนี่ย
ก็ขอดูในส่วนของงบประมาณด้วยนะครับ
แต่หากจะให้ขึ้นราคาไปถึง สี่บาทหกสิบ กว่าสตางค์เนี่ย
มันไม่ไหวจริงๆ เยอะเกินไป
จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนครับ
ซึ่งทันทีหลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินในฐานะของนายกรัฐมนตรีนะครับ
ได้มีการออกมาพูดนะครับว่าค่าไฟที่จะมีการเรียกเก็บเนี่ย
อาจจะสูงเกินไปนะครับ
ก็ได้มีทางด้านของนางรัตเกล้าอินทวงศ์นะครับ
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็ได้มีการออกมาพูดถึงกรณีดังกล่าวนะครับ
ที่กกพได้เองเนี่ยได้มีการจะปรับราคาหน่วยไฟฟ้าเนี่ย
ขึ้นเป็น สี่จุดหกแปด ส- สตางค์ต่อหน่วยนะครับ
ก็ได้ออกมาบอกว่าขอประชาชนเนี่ย
อย่าเพิ่งที่จะวิตกกังวลหรือตกใจนะครับ
เนื่องจากเป็นเพียงแค่ข้อเสนอของกกพ
ซึ่งยังไม่ได้เป็นการพิจารณาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ฟังแบบนี้ก็อาจจะค่อนข้างจะสบายใจขึ้นมาเปราะหนึ่งแล้วนะครับว่า
อาจจะเป็นแค่ข้อเสนอที่กกพเสนอขึ้นมา
แต่ทางด้านของรัฐมนตรีแรงงานเอง หรือไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีเองเนี่ย
ก็ยังไม่ได้มีการที่จะ confirm นะครับว่าจะเรียกเก็บในยอดนี้จริงๆนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งก็มีต่อมาในด้านของนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเองเนี่ย
ในฐานะของรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยก็ออกมาบอกกับเรื่องนี้นะครับว่า
ตัวเลขที่มีการเสนอขึ้นมาเนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวเลขโดยยึดจากตัวแปรหลักคือการชำระหนี้ของกฟผ.เท่านั้น
ส่วนราคาเคาะสุดท้ายเนี่ยจะยังอยู่ที่ตนเองนะครับ
ซึ่งนายพีรพันธ์ก็มีการพูดต่อไปอีกนะครับว่า ได้มีการกำหนดให้คณะทำงานเนี่ย
ออกไปหาแนวทางการลดภาระค่าใช้ไฟฟ้าของประชาชน เพื่อที่ให้ประชาชนเนี่ยไม่ต้องทนแบกรับค่าไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้นจนหน้ามืด
และเพื่อไม่ให้เจอแรงประทะหลังจากเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะถึง
เพราะคาดว่าในส่วนของเทศกาลปีใหม่เองเนี่ย
จะมีการที่พี่น้องประชาชนบางส่วนเนี่ย

ไปสังสรรค์กันที่บ้าน หรืออาจจะจัดงานเลี้ยงภายในบ้านเอง
ก็อาจจะทำให้ค่าไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น
เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการประทะในส่วนนี้เนี่ย
ก็ได้มีการกำหนดให้ค่าไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่บาทยี่สิบ สตางค์ต่อหน่วย
โดยใช้กลไกแบบผสมผสานนะครับ
อันนี้ก็เป็นคำพูดของรัฐมนตรีพลังงานนะครับ
ที่ได้ออกมาพูดกับ สื่อ
นะครับ แล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสบายใจได้
นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เสนอเน้นย้ำนะครับว่า
เป็นการแค่เสนอของกกพเท่านั้น
ยังไม่ได้มีการนำเสนอขึ้นไป
รัฐมนตรีพลังงานหรือนายกรัฐมนตรีนะครับ
พื่อจะพิจารณาแต่อย่างใดนะครับ

จะยังดัน ข้อเสนอในการขึ้นค่าไฟฟ้าเนี่ย
ไปหยุดที่ สี่จุดหกแปด บาทสตางค์ต่อหน่วยหรือเปล่า

แล้วทางด้านของคุณเศรษฐาทวีสินเองในฐานะของนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย
ที่และยิ่งเป็นประธานของกพชด้วยเนี่ย
จะมีการเจรจาออกมาในรูปแบบไหน
จะสามารถเจรจากับกกพให้ยอมลด
เพดานการขึ้นค่าไฟฟ้าได้หรือเปล่านะครับ
ทางนี้ยังไงก็ต้องรอกกพเป็นคนเคาะนะครับคุณผู้ชม

รัฐบาลอาจจะไม่มีอำนาจโดยตรง
ในการที่จะไปสั่งกับทางด้านของกกพว่า
คุณจะต้องลดค่าไฟฟ้าเหลือ สอง บาทนะ
คุณจะต้องเก็บค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สิบ บาทนะ
ทางด้านของรัฐบาลอาจจะไม่มีอำนาจตรงนี้โดยตรง
เพราะฉะนั้นเอกสิทธิ์ยังอยู่ที่กกพนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องอยู่ที่รัฐบาลแล้วว่า
จะส่งใครไปเจรจาหรือว่า
ชะลอก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งเก็บ
ค่าไฟฟ้าที่มันสูงเกินไปกลัวประชาชนจะไม่ไหวนะครับ ทั้งนี้นะครับ
ก็คุณเศรษฐาก็รับปากนะครับว่าจะมีการเรียกมาพูดคุยนะครับ เพราะว่ายังไงตัวเองเนี่ยยังเป็นประธานของกพชอยู่
จะมีการเรียกมาคุยอย่างแน่นอนขอประชาชนเนี่ยใจเย็นก่อนอย่าเพิ่ง ตกกระจายหรือโวยวายนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็เดี๋ยวต้องมาดูครับว่า ถ้าสมมุติว่ารัฐบาลทำไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องมีหนาวหนาวร้อนๆกันบ้างในรัฐบาลนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลก็ มีการออกมาพูดเรื่อยๆนะครับว่าจะมีนโยบายนู้นจะมีนโยบายนี้ก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนบางส่วนเองเนี่ยเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่า
เอ๊ะ การลดค่าไฟจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
เพราะถ้าเราสังเกตดีๆแล้วจากนโยบายที่มีการเปิดเผยมา
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท
ที่ทางด้านของรัฐบาลเองก็ได้มีการออกมาแถลงไปแล้วว่า
ใครบ้างที่จะได้สิทธิ์และไม่ได้สิทธิ์
แล้วรัศมีกี่กิโลเมตรที่จะสามารถใช้ได้
รวมถึงล่าสุดนะครับคุณผู้ชมที่มีการออกมาเปิดเผยว่า
โครงการการแก้หนี้นอกระบบและในระบบให้กับประชาชนเองด้วย
ซึ่งตรงเนี้ยยังออกมาเป็นแค่นโยบายแล้วก็เริ่มทำไปแล้วบ้างบางส่วน
แต่เรายังไม่ได้เห็นการกระทำที่เป็นรูปธรรม
หรือว่าเริ่ม เริ่มแจกแล้ว หรือแม้กระทั่งในตัวของหนี้นอกระบบเองเนี่ย
ก็เพิ่งเปิดลงทะเบียนเป็นวันนี้วันแรกก็เลยอาจจะทำให้ประชาชนบางส่วนเนี่ย
ไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็มีเอ๊ะในใจว่า ผลท้ายที่สุดแล้ว
การลดค่าไฟจะเป็นไปได้ไหม หรือว่าจะเป็นแค่สิ่งที่
รัฐบาลเนี่ยเอาออกมาพูด เพื่อให้ประชาชนเนี่ยใจเย็นลงเฉยๆ
ซึ่งต้องบอกแบบนี้ครับว่าค่าไฟมันร้อนยิ่งกว่าไฟ
อย่าเล่นกับค่าไฟนะครับ เพราะทุกบ้านเนี่ยกระทบ
หมดไม่ว่าจะเป็นภาค ภาครัฐเองก็กระทบในส่วนของค่าไฟ
ประชาชน ภาคอุตสาหกรรม ภาคโรงงาน ทุกคนย่อมใช้ไฟฟ้านะครับ
คุณผู้ชม อันนี้ถ้ารัฐบาลจัดการไม่ได้ ก็อาจจะเป็นอีก
หนึ่งเหตุนะครับที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยร้อนทั้งทำเนียบก็เป็น
ได้นะครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือการสรุปข่าวทั้งหมดในวันนี้ครับ